คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว
แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคของประสบกรณิกรที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ
เพื่อมาสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวังนะครับ
เพราะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ
ติดตามบรรยากาศกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
เจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนที่เดินทางมาลงนามแสดงความอาลัย

ขณะที่บางช่วงมีฝนตกลงมาอาจทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
ขณะที่ประสบกนิกรชาวไทยยังคงเดินทางมาลงนามอย่างต่อเนื่อง
ยืนยันว่าจะขอทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาประสบกนิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ
ยังคงเดินทางเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ภายในศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเป็นจำนวนมาก
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ถอดใจ
เพราะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ทรงทำเพื่อประโยชน์กับปวงชนชาวไทยตลอด เจ็ดสิบ ปี
ของการครองสิริราชสมบัติและขอให้ทุกคนทำความดี
เลิกขัดแย้งตลอดจนน้อมนำพระราชดำรัส
เรื่องความพอเพียงมาใช้ดำเนินชีวิตค่ะ การต่อ
ทำแบบนี้อยู่แล้วตลอดเลยค่ะ ขอให้คนไทยทั้งประเทศช่วยกันทนุบำรุงเอาไว้นะ ช่วยกันรักษาความเป็นไทยของเราให้ตลอดเลย เศร้าโศกเสียใจกันทั่วประเทศแล้วก็รู้สึกมากัน ทุกสารทิศทุกภาค มารวมกัน เพื่อเป็นหนึ่งใจเดียวรักษาความสามัคคี
และกระทำความดีต่อพระองค์ต่อพระ พระองค์ท่านได้สั่งสอนเอาไว้
ว่ากระทำความดีเสด็จพ่อสั่งสอนไว้
ว่าอยู่แบบกระทำคือแบบการอยู่แบบประหยัด
ใจเศรษฐกิจพอเพียง
คุณลุงก็จำคำที่พ่อสอนไว้ตั้งนาน

ยังได้มีการตั้งบูธจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
มาคอยบริการแจกน้ำแจกอาหาร
เช่นเดียวกับการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.
ร่วมกับสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย

ร่วมแสดงความอาลัยและทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยให้การสนับสนุนบริการชาร์จโทรศัพท์มือถือ
บริการโทรและบริการ ไวไฟ ฟรี
เชื่อมต่อระบบอินเตอร์เน็ตให้แก่ประชาชนจำนวนสามจุด

ตรงข้ามศาลฎีกาและหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ทางการไฟฟ้านครหลวงก็ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับในการบริการไฟฟ้าทุกๆเต็นท์ที่มาทำ กิจกรรมร่วมกันในวันนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มีความจำเป็นที่แบตเตอรี่มือถือหมดไม่สามารถที่จะติดต่อได้ของเรามีการติดตั้
หน่วยบริการไว้ด้วยกันสามจุด นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุข
ร่วมกับกรุงเทพมหานคร กระทรวงกลาโหม ตำรวจ โรงเรียนแพทย์เอกชน
และโรงพยาบาลตำรวจจัดหน่วยปฐมพยาบาลและโรงพยาบาลสนาม สิบสอง จุด
ประกอบด้วยหน่วยปฐมพยาบาล เก้า จุด และโรงพยาบาลสนาม สอง จุด
บริเวณกลองอำนวยการกทมในสนามหลวงและข้างกระทรวงกลาโหม
ดูแลประชาชนที่เข้าร่วมลงนามแสดงความอาลัย

โดยประชาชนสามารถขอรับยาดม แอมโมเนีย และรับบริการตรวจร่างกายได้ฟรี
ขณะเดียวกันนะคะก็ขอให้ประชาชนทุกคนดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ
ระมัดระวังความเจ็บป่วยที่มาจากสภาพอากาศร้อนจัดและฝนตก
รวมถึงให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆค่ะ
และในวันนี้นะคะสำนักพระราชวังจะปิดให้ประชาชนลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าในเวลา สิบหกนาฬิกา
และจะเปิดให้ลงนามใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
รพิพันธ์เรือนศรีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ